ว่าจะทำยังไงถึงจะให้สั่งฟ้องได้
มีครับมี เป็นระดับไหนอะ ไม่บอกดีกว่า แต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วกัน มี สองคน เจ้าหน้าที่ รัฐกี่คนคะในหกคน
มีทั้งคลิปวิดีโอทั้งคลิปภาพคลิปเสียงมีหมดแล้วครับแล้วก็ทำ
ไลน์ของตัวประจักษ์พยาน นะครับเส้นทางการเดินทางมาเจอกัน
ระหว่างครูปรีชากับพยานประจักษ์พยานปากเนี้ย
ที่ว่ามาพบเห็นการแบ่งการส่งมอบลอตเตอรี่กัน

มันไม่น่าสามารถมันไม่มันไม่น่าเป็นไปได้ ไม่ผู้การเข้าไปเกี่ยวข้องตรงที่ว่าวันนั้นเรียกลุงจรูญไปที่บ้านนะครับ
คือเราไม่ได้บอกว่าผู้การผิดนะครับแต่ว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
แค่นั้นเองแล้วมันแล้วมันเกิดข้อครหาตามมามากมายระหว่าง
ทีมทนายของของลุงจรูญเขาก็ไม่สบายใจ
เพราะว่ามีผู้การเนี่ยเข้าไปเรียกลุงจรูญไปพบครับ
และประชาชนทั่วประเทศเนี่ยก็ไม่สบายใจที่เห็นเจ้าหน้าที่
ผู้บังคับการเนี่ยเข้าไปมีส่วนยุ่งเกี่ยวในคดีนี้
เหลือเวลาอีกแค่สี่สิบแปดชั่วโมง พรุ่งนี้บ่ายสองโมงครึ่งก็คือหมดเวลาแล้ว